ส่วนกรณีก่อนหน้านี้นะคะพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายเนวินชิดชอบนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
เขาได้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับเพจชื่อดังเพจหนึ่ง
ที่มีการลงข่าวไว้บอกว่าทั้งสามคนนี้ร่วมหุ้นกัน
เปิดบ่อนคาซิโนอยู่ในเขตประเทศเพื่อนบ้านครับ
แล้วก็มีการแอบอ้างสถาบันเบื้องสูง
สามคนนี้ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนทางจังหวัดเองก็คือจังหวัดบุรีรำ
ออกมายืนยันนะคะบอกว่าไม่มีการเปิดบ่อนคาซิโน
ตามที่มีการโพสต์ในสังคมออนไลน์ตอนนี้
แล้วก็ยืนยันว่าบ่อนที่กล่าวอ้างนั้นไม่อยู่ในเขตไทยนะคะ
อยู่ในเขตประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
ความคืบหน้ากรณีที่มีผู้โพสต์ในสังคมออนไลน์นะคะ
เป็นการกล่าวหานักการเมืองชื่อดังพร้อมพวก
บอกว่าเป็นเจ้าของบ่อนการพนันในประเทศเพื่อนบ้าน
ต่อมาอดีตนักการเมืองเข้าแจ้งความดำเนินคดี
และตำรวจภูทรเมืองบุรีรำ
ออกหมายเรียกแล้วนะคะสำหรับมือโพสต์
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา
ล่าสุดค่ะนายอนุสรแก้วกังวาน

ระบุว่าภายหลังเดินทางไปตรวจสอบบริเวณจุดผ่อนปลน
การค้าชายแดนช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวด
บอกว่าบ่อนกาซิโนที่ตอนนี้เขากำลังมีการสร้างอยู่นะคะ
อยู่ในฝั่งจังหวัดอุดมมีชัยประเทศกัมพูชา
แล้วก็ยืนยันว่าการดำเนินการเปิดบ่อนแห่งนี้
เป็นของนักธุรกิจชาวกัมพูชา

ผู้ว่าราชการบุรีรำระบุเพิ่มเติม
หลายจุดของประเทศพบว่าผู้ที่จะเข้าไปใช้บริการบ่อนการพนัน
ในประเทศเพื่อนบ้านส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเดิมวนเวียนไปวนเวียนมา
กลุ่มเดิมนี่แหละไม่ได้กระจายเข้าสู่กลุ่มประชาชนทั่วไป
อยากให้มองว่าการเปิดจุดผ่านแดนจะทำให้เกิดประโยชน์ด้าน
การค้าไม่ได้เป็นการปล่อยประละเลยให้คนไทยเข้าไปเล่น
กาซิโนอะไรนะคะและจะทำให้เศรษฐกิจมีความแข็งแกร่งมากขึ้น
และจากการสังเกตของผู้สื่อข่าวค่ะพบว่าบ่อนคาซิโนดังกล่าว
ตอนนี้เร่งดำเนินการก่อสร้างนะคะบอกว่าจะต้องแล้วเสร็จและ
ก็ต้องเปิดบริการ เจ็ด เมษายนนี้แล้วนะคะ ตามที่ฝั่งกัมพูชา
กำหนดไว้ และตามกระแสข่าวก็บอกว่าบ่อนคาสิโนแห่งนี้เป็น
บ่อนการพนันที่ใหญ่ที่สุดใหญ่ที่สุดนี่เฉพาะตามแนวเขตชาย
แดนนะคะซึ่งนอกจากจะมีการก่อสร้างบ่อนกาซิโนแล้วก็
มีการสร้างโรงแรมขนาดใหญ่ด้วยเป็นของคู่กันโรงแรมกับ
คาซิโนใครไปเล่นคาซิโนก็จะต้องพักอยู่ใกล้ๆ